คุณผู้ชมคะเรื่องของน้องนักศึกษาสาวฝึกงาน
ที่มีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คว่าโดนนักแสดงฟอร์ฟัน
ก็คือหมายถึงหนุ่มฟรอยด์เนี่ยเอาเยลลี่ให้กินหรือว่ามอมยา
ทีนี้วันนี้ความจริงตำรวจจะเรียกฟอยมาสอบปากคำเพิ่มเติม
แต่ว่าปรากฏว่าเมื่อวานนี้ช่วงเย็นหนุ่มฟรอยไปให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ
แล้วก็ยืนยันนะคะว่าไม่ได้ยื่นเยลลี่ให้กับนักศึกษาสาวฝึกงานได้กินนะคะ
เรื่องนี้เราตามกันมาต่อเนื่องนี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่เป็นข่าวเป็นคราว
กรณีที่น้องซีนนักศึกษาสาวฝึกงานเนี่ยโพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก
บอกว่าโดนนักแสดงหนุ่มฟอร์ฟันมอมยา
หลังจากที่ไปทานข้าวกับรุ่นพี่ที่ชื่อซึงที่ร้านอาหารแถวลาดกระบัง
แล้วทีนี้พอดารานุ่มยื่นเยลลี่ให้เธอกินไปก็มีอาการมึนหัว
ใจเต้นแรงเหมือนหัวใจจะหลุดแล้วก็มีอาการหนาว
หลังจากนั้นเนี่ยรุ่นพี่ก็มีการเรียกรถผ่านแอปพลิเคชัน
ปักหมุดไปสถานที่หนึ่งที่ไม่ใช่โรงพยาบาล
แล้วระหว่างทางตอนที่น้องขึ้นแท็กซี่เนี่ยก็พยายามโทรศัพท์หาพ่อ
แต่ว่าโชคดีที่โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ด้วยน้องก็เลยรอด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตั้งแต่ สิบสอง พฤศจิกายน แล้วพอหลังจากเกิดเหตุ
ตัวน้องไปแจ้งความที่ สน.ครับลาดกระบัง
ทีนี้ค่ะคุณผู้ชมความคืบหน้าเพิ่มเติมเรื่องนี้
เมื่อวานนี้มีการรายงานเรื่องผลการตรวจปัสสาวะของน้องซีนนักศึกษาสาวฝึกงานคนนี้
ปรากฏว่าเจอสารเสพติดคือกัญชาในร่างกาย แต่ไม่พบสารชนิดอื่นๆนะคะ
ส่วนประเด็นที่จะมีการเรียกดาราหนุ่มฟรอยที่นักศึกษาสาวคนนี้มีการอ้าง
กับรุ่นพี่อีกคนนึงที่ชื่อซึงมาสอบปากคำ
ตำรวจก็มีการประสานขอความร่วมมือไปเพราะว่าทีแรก
ทั้งหนุ่มซึงแล้วก็ฟรอยบอกว่าจะมาพบตำรวจในวันพุธที่ ยี่สิบ ก็คือวันนี้
คือตอนแรกตำรวจต้องรอผลการตรวจร่างกายนักศึกษาฝึกงานสาวคนนี้ก่อน

ว่าในร่างกายมีสารเสพติดอะไรหรือเปล่า
พอผลมันออกมาเมื่อวานนี้มีสารเสพติดกัญชาในปัสสาวะ
ก็เลยต้องให้ฟรอยกับรุ่นพี่มาให้ปากคำในวันนี้
แต่ปรากฏว่าเมื่อวานตอนเย็นฟอยเข้าไปพบตำรวจใช่ไหม
ค่ะเข้าไปพบแล้วก็ไปยืนยันความบริสุทธิ์ใจ
โดยเรื่องนี้พันธุ์ตำรวจเอกพัทรพลสนิทวงศ์ณอายุทยา

ก็มีการเปิดเผยผ่านทางโทรศัพท์นะคะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยได้โทรศัพท์ไปสอบสอบถาม
ซึ่งท่านก็บอกว่าเมื่อวานนี้ฟรอยแล้วก็ซึง
ที่เป็นรุ่นพี่พร้อมกับทนายความ
เดินทางมาพบกับพนักงานสอบสวนที่สน.ลาดกระบังตั้งแต่ช่วงเย็นๆค่ะครับ
เบื้องต้นหนุ่มฟรอยก็ปฏิเสธ
บอกว่าไม่ได้ยื่นเยลลี่ให้กับนักศึกษาสาวคนนี้
จนถึงตอนนี้ทุกคนก็ยังสอบปากคำอยู่ในฐานะพยานเท่านั้นนะคะ
เพราะว่าณตอนนี้ยังไม่มีการตั้งข้อหากับใครทั้งสิ้น
ส่วนเรื่องคำให้การของทั้งฟรอยและซึงที่เป็นรุ่นพี่
สอดคล้องกับคำให้การของน้องนักศึกษาสาวหรือไม่
อันนี้ตำรวจบอกว่าไม่สามารถเปิดเผยได้
เพราะว่าถือว่าเป็นรายละเอียดในสำนวน
แต่ก็ยืนยันนะคะว่าใครจะให้การอย่างไรก็ได้

ซึ่งหลังจากนี้ยังต้องสอบพยานแวดล้อมอีกจำนวนนึง

เพื่อเอามาประกอบสำนวนให้มันรอบครอบ

ทางด้านรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสาม
บอกว่าจะเดินทางไปตรวจสำนวนด้วยตัวเอง
เพราะว่ายังมีประเด็นบางอย่างที่ต้องทำเป็นพิเศษ
แล้วก็มีรายงานข่าวด้วยนะคะคุณผู้ชม
ว่าการสอบปากคำฟรอยและซึงเมื่อวานนี้เนี่ย
เป็นการสอบปากคำก่อนที่ผลการตรวจร่างกายของน้องซีนจะออกนะ
แต่พอหลังจากผลการตรวจปัสสาวะของน้องซีนออกมา

จะต้องเรียกทั้งสองคนมาสอบปากคำใหม่ทั้งหมด

แล้วก็ต้องดำเนินการตรวจร่างกายทั้งสองคนอย่างละเอียด
คือตรวจทั้งฟอยตรวจทั้งซึงด้วย

ตำรวจต้องรอผลการตรวจร่างกายของหญิงสาวก่อนนะ
ถึงแม้ฟรอยกับซึงจะเข้ามาให้ปากคำอย่างไรก็ตาม
มันก็ต้องพิสูจน์จากปัสสาวะของผู้หญิงก่อน
ใช่ค่ะทีนี้ก็ต้องมาตรวจของฝั่งผู้ชายต่อเนี่ยนะ
แต่ประเด็นที่บอกว่าเยลลี่ที่ซีนบอกว่าฟรอยให้กินไป
อันนี้มันจะมีผลที่ทำให้ซีนมีลักษณะคล้ายจะหมดสติ
แล้วมีอาการหัวใจเต้นแรงมีอาการหนาวสั่นหรือไม่นั้น

พร้อมกับจะต้องตรวจสอบด้วยว่ามีการดื่มเบียร์ไปด้วยหรือเปล่า
เพราะว่ามันมีรูปภาพรูปหนึ่งไงคะ
ที่หนุ่มซึงกับฟรอยเขาถ่ายรูปด้วยกัน
แล้วข้างหน้าโต๊ะรูปนี้ในวงกลมสีแดง
เขาบอกว่าด้านซ้ายมีกระป๋องเบียร์สี่กระป๋อง
ด้านขวามือมีอีกหนึ่งกระป๋อง
ส่วนโต๊ะรอบภายในร้านเจ็ดโต๊ะนะฮะ
ก็เป็นข้อมูลออกมาว่าไม่มีคน
แต่จุดนี้จะขัดกับที่นักศึกษาสาวเขาโพสต์ว่า

ก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือจากโต๊ะข้าง
เขาก็ต้องมาพิสูจน์กันต่อว่าในร้านตกลงแล้ว
มีพยานคนไหนรู้เห็น
หรือทางนักศึกษาสาวไปขอความช่วยเหลือบ้าง

แล้วก็พวกกินเหล้าเมายาอยู่ในร้านเนี่ย
มันมีผลต่อเรื่องของสภาพร่างกายของทั้งสามคนหรือเปล่า
รวมถึงขนมที่ซีนได้กินไปด้วย

ซีนไม่ได้กินขนมกับของทางร้านไป

จะต้องมีการไปสอบปากคำคุณหมอเพิ่มเติม
เป็นคุณหมอที่ตรวจร่างกายน้องซีนที่โรงพยาบาลด้วย
ว่ามีสารเสพติดภายในร่างกายของผู้หญิงเยอะแค่ไหน

เขาบอกว่าโอ้โหนักข่าวก็ไปกันเต็มแหละ
ดักรอเผื่อฟรอยจะต้องเข้ามาให้ปากคำ
ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับ